คุณผู้ชมกำลังเตรียมอาหารเย็นอยู่หรือเปล่าคะ

คือผู้หญิงคนนี้เนี่ยเขาไป ซี เอฟ กุ้งมาจากออนไลน์นะคะ
ร้านค้าในออนไลน์ก็กะจะมาทำกุ้งเผากิน
คือเขาเอฟมาทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่

แต่อันนี้คือไซส์เล็กเขาก็เตรียมผ่ากุ้งเพื่อที่จะเผาเอง
แต่พอผ่ามาแล้วในท้องกุ้งมันเป็นสิ่งนี้ค่ะ

เราก็ไม่เคยเห็นกุ้งที่มันมีอะไรแบบนี้นะคะ
เนี่ยค่ะเขาก็เลยสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือคิดอยู่สักพักหนึ่งเหมือนกันจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้

ผ่าแล้วเจอแบบนี้ก็เอาไปเผานะแต่ก็ไม่กล้าที่จะกินต่ออยู่ดีนะคะ
ก็เลยติดต่อกลับไปที่ร้านว่ามันคืออะไร

ทางร้านบอกมันคือกระเพาะกุ้งนะคะ
แล้วก็คืนเงินมาให้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาท
กระเพาะกุ้งจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมแล้วมัน
มันแสดงว่ามันต้องอย่างนี้ทุกตัวหรือยังไงคะ

เพราะเราจะต้องกินกุ้งเผากันไปอีกนานนะคะ
เราไปถามไปที่รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์

อาจารย์ออสตอบข้อสงสัยแบบนี้ค่ะ
ที่เราเห็นเป็นเม็ดดำเนี่ย
แท้จริงแล้วมันคืออาหารกุ้งคุณนัทพงศ์

มันคืออาหารกุ้งจริงคาดว่าคงจะไปจับ
ตอนที่กุ้งมันอิ่มเพิ่งจะกินอาหาร

จะกินอาหารใหม่อาหารมันเลยยังอยู่ในกระเพาะกุ้งอยู่ค่ะ ฮะ
เวลาผ่าหัวกุ้งให้สวยเนี่ย
พอเข้าไปดูเนี่ยมันเป็นเหมือนเม็ดนะฮะที่อยู่ในกระเพาะเนี่ย
มันจะมีอาหารกุ้งประเภทหนึ่ง
เขาเรียกว่าอาหารกุ้งชนิดลอยแล้วก็ชนิดจมนะครับ
อาหารกุ้งชนิดจมเนี่ยกุ้งจะกินค่อนข้างเร็ว
แล้วก็ดูดเข้าไปไปไว้ที่กระเพาะก่อนที่จะย่อยนะครับ
แล้วก็ออกมาสร้างกล้ามเนื้อสร้างอะไรต่างนะครับ

ก็คือไปจับกุ้งตอนที่เพิ่งกินอาหารใหม่

มันก็คือเจออาหารกุ้งชนิดจมนะครับ

ไม่ได้เป็นพญาติหรืออะไร
เพราะว่าตำแหน่งที่อยู่ก็คืออยู่ในกระเพาะ
แล้วเรากินได้ไหมคะแบบนี้นะคะ

คือกุ้งกินอาหารแล้วเรากินอาหารกุ้งได้ไหม
ก็คงต้องเอาอาหารคุ้งออก

จะจับกุ้งต้องเว้นให้มันย่อยอาหารก่อน

มันไม่ใช่สิ่งที่มีพิษอะไรใช่ไหมคะ